ปลวกลักษณะแปลกๆเขาว่ากันว่าคล้ายพญานาคแหมคนก็ช่างไปเจอเพราะมันอยู่ข้างใต้เนี่ยครับ
นี่ครับท่านได้ไปเจอจริงๆ อยู่ข้างใต้เนี่ย ถามตัวเราเองนะ เราจะว่างไปมุดลงไปดูไหม อืมค่ะ เออ
จริงจะไปก้มดูไหมก็ไม่นะ เนาะ
แต่เจอโดยบังเอิญครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านแถวนั้น
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปนี้ลงไปคลิปนี้ถูกโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่าเจจิราไนตี้
เขาบอกว่าไปพบกับจอมปลวกที่คล้ายกับเสียญพญานาคอยู่ที่บริเวณวัดเขาดินสอจังหวัดกาญจนบุรี
มุมด้านล่างแบบนี้นี่แหละครับ ก้มๆเงยๆลงไปดูแหมตอนถ่ายคงจะปวดหลังหน้าดูเลยทีเดียว เชียว ค่ะ โอ้ ย
แต่เรื่องของความเชื่อเขาว่าพอเจอจอมปลวกที่ลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาคแบบนี้
ชาวบ้านก็เชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบอะเนาะก็ยิ่งมาเลยมาที่วัดแห่งนี้
อย่าลืมไปกราบไหว้พระประธานก่อนนะอันนี้ผมย้ำนะหลายคนมาบอกผมบอกว่าเล่าแต่เรื่องความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นภายในวัด
แต่อย่าลืมบอกให้สาธุชนเขาไปกราบไหว้พระประธานกันก่อนด้วยแล้วคุณจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนอะไรยังไงแล้วแต่
เพราะฉะนั้นอยากไปดูเพิ่มเติมในนี้ไปดูคอมมงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วก็ไปกันได้
เอาจริงๆนะช่วงนี้ติดแล้วแหละ คลิปต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ดูคลิปแล้วผมอะ เน้นดูคอมเมนต์ ค่ะ ดูอะไรคะ ทำไมอะ
สนุกกว่าเยอะเลย จริง คอมเมนต์ นี่แบบ จินตนาการกัน เยอะเหมือนกันนะคอมเมนต์ก็
ค่ะมันก็มีความหลากหลายนะคะแล้วก็สนุกสนานกันไปนะ